คุณผู้ชมค่ะไปดูเคล็ดไม่ลับในการเลี้ยงสัตว์กันหน่อย

ส่วนบ้านอาถั่วแระเขาเลี้ยงเป็ด

ชาวเน็ตพากันข้องใจว่าใช่ใช่ไหมใช่ใช่ไหมไปชมกันในช่วงจอ แจ๊ ริม จอ จอ แจ๊ ริม จอ เจาะแจ๊ริมจอ สนับสนุนโดยแคมเปญดื่มซีวิตลุ้นฟิน
โอซาก้าแจกรางวัลมากกว่า สอง ล้านบาท วันนี้ถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก พาไปดูสัตว์เลี้ยงแสนรักของอาถั่วแระกัน
จ้า ไอจะเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวก็ธรรมดาไป นี่ต้องเป็ดน้อยกาบกาบอาบน้ำเป็ดโชว์ซะเล
ร้อนแบบนี้ก็ต้องขัดสีชวีวัน
ถูสบู่ให้น้องจนฟองฟอด

เอ้ยขาวจั๊วน่ารักน่าเลิฟขนาดไหน
ไปชมเคล็ดลับให้หายคล่องใจกันไปเลย
ต้องมาอาบน้ำให้เขาเนี่ยเห็นไหม

ขาวสวยเดี๋ยวเอาไปตากแดด

ขิงข่าตะไคร้ขิงข่าตะไคร้ขิงข่าตะไคร้

แรกมันก็ดีอยู่หรอกค่ะ
แต่พอขิงค่ะตะไคร้เริ่มมา
ดูส่งเหมือนจะโดนลง
เอ้า เอ็งจะรอดไหมล่ะเพื่อนรัก
เจ้าเป็ดหนีไป
Pardon? เจาะแจ๊ริมจอ